อักษรย่อในไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
นี่เลยมีนางเอกนางร้ายสามคนรวบตึงกันมานะคะ

มัดรวมอักษรย่อสามดาราสาว
แฟนทิ้งทิ้งแฟนไม่ไปเรียนแต่ได้ปริญญา
คนแรกค่ะเป็นนางเอกหมวยเลิกแฟนของคุณผู้ชม

ไฮโซเนี่ยค่ะยังไงรู้ไหมคะ

ไฮโซก็ไปคุกเข่าขอแต่งงานคนอื่นเลย

เขาลือกันมานะคะอีกคนนึง
คนต่อไปดิฉันสัมภาษณ์บ่อยมาก อีกแล้ว
หมวยแซ่บนะคะกับนักการเมือง
เขาบอกว่าคนนี้นะคะนางก็ใช้ชีวิตแบบแนวนางร้ายนะคะ

เขาทำการบ้านส่งอะไรอย่างนี้เปล่า

โอ้โหมหัศจรรย์แห่งวิชาเรียนและพลังซุปเปอร์สตาร์มากนะคะ
ก็ได้แต่เว้าวอนว่าไปเรียนบ้างเถอะค่ะหนู

เขาดูมีอภิษฎเยอะเนาะเพื่อนก็หมั่นไส้บ้างอะไรบ้าง

ถ้าเมาส์ตรงนี้อาจจะโดนรวบตึงแทนนะคะ ค่ะ